ดูที่ดราม่าเรื่องของผู้โดยสารกับคนขายตั๋วรถทัวร์กันหน่อย

คือผู้โดยสารเขาซื้อตัวไว้เที่ยวสักบ่ายสามโมง

แน่นอนเขาก็ไม่ให้สิมันก็คุณมาช้าเอง

ไปดูความคืบหน้าหน่อยว่ามันจบอย่างไร

ไงพี่ว่าไงครับ
อันนี้เดี๋ยวพี่ฟังผมก่อนนะครับพี่อ่าพี่ซื้อรถ

พาตำรวจมาถึงช่องขายตั๋วเลย
เป็นรถทัวร์สายมุกดาหารระยองของบริษัทรถรุ่งเรืองมุกดาหาร
อยู่ที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
นะพนักงานขายตั๋วเองเขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้
คนขายตั๋วในวันนั้นคือนางสาวศรีสุวรรณสุขริน
บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยี่สิบธันวาคม
ผู้โดยสารคนนี้มาซื้อตัวตอนเที่ยง ในเที่ยวรถตอนบ่ายสามโมง
พอถึงบ่ายสามผู้โดยสารไม่มาครับ
คนขายตั๋วก็อุตส่าห์โทรไปตาม
ผู้โดยสารก็บอกว่าโอ๊ยวินมอไซค์ยังไม่มารับเลยยังไปไม่ทัน
จากนั้นก็ตามอีกสามครั้งรถทัวร์รอยี่สิบนาทีถึงบ่ายสาม
ก็เลยต้องออกไปเพราะว่าคนอื่นเขารอนานแล้วรอไม่ได้เกินเวลาก็ต้องไปนะฮะ
จนกระทั่งสี่โมงเย็นผู้โดยสารคนนี้เพิ่งจะเดินทางมาถึง
แล้วขอเลื่อนตัวเป็นสี่ทุ่มเธอก็บอกว่าอ้าว
ถ้าคุณไม่มาขึ้นตามเวลาเนี่ยก็ถือว่าเป็นการสละสิทธิ
ต้องทิ้งตัวไปทำให้ลูกค้าโมโหไม่พอใจโต้เถียงกัน
จากนั้นก็ขอยกเลิกนะแต่ว่าถ้าจะยกเลิกตัว
จะคืนเงินคืนไม่ได้ทั้งหมดต้องถูกหัก สามสิบ
ซึ่งลูกค้าไม่ยอมจะขอคืนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เธอก็บอกว่า
มันไม่สามารถทำได้เป็นระเบียบแล้วข้อมูลเอง
มันก็เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ของบริษัทไปแล้วนะครับ
โทรคือลูกค้ารับโทรศัพท์เองค่ะแล้วก็หนูโทรไปรอบรอบที่สาม
รู้สึกว่าจะหงุดหงิดใส่หนูแล้วก็คือพูดพูดจาไม่พอแล้ว
ขึ้นกูขึ้นมึงอะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่ก็คือเราก็แจ้งแกบอกว่า
พี่ถ้ามาไม่ทันรถอย่างนี้ก็คือพี่ต้องเป็นการเสียสละสิทธิ์ไปเลยนะคะ
โดยปริยายเพราะว่าตัวคือเราขึ้นรอบไหน
มันก็จะต้องขึ้นรอบนั้นนะคะพี่มันจะเลื่อนไปขึ้นรอบอื่นไม่ได้
สุดท้ายก็คือแกไม่ฟังไม่อะไร
ก็คือให้พี่ตำรวจเขาอธิบายให้ฟังแกถึงเข้าใจ

คุณซื้อบ่ายสามคุณมาสี่โมงเย็นมันก็ต้องสละสิทธิ์ไป
ใช่เอาจริงคือถ้ามาไม่ตรงเวลา
ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรรถทัวร์เครื่องบินรถไฟทั้งหมด

ซึ่งทีนี้ทางด้านของผู้โดยสารเองคือนางสาวพิทยาพรเสียงศรี
ก็บอกว่าวันที่เกิดเหตุวินมารับช้าก็เลยไปไม่ทัน
พอไปถึงก็บอกว่าขอเปลี่ยนตัวเป็นสี่ทุ่มได้ไหม
นักงานก็บอกว่าต้องซื้อใหม่ก็เลยโมโหอะ
สุดท้ายก็ตำรวจมาช่วยเคลียร์ก็เข้าใจแล้วล่ะ
สุดท้ายก็เข้าใจกันดี

สุดท้ายก็คือคุณจองรอบไหนก็ไปให้มันตรงเวลาก็จบแล้วนะครับ